พี่โบคะเห็นเหมือนซื้อบ้านใหม่

ต้องบอกว่าค่ะ เพราะว่า พี เอ็ม

คือตอนแรกมีแพลนอยู่แล้ว
ก็คือมีไปตะเวนหาดูที่อยู่แล้วว่าอยากซื้อ
แล้วก็ ประจวบกับ ช่วงเวลาที่ฝุ่น พี เอ็ม มา

มันทำให้ระบบหายใจโบมันไม่ค่อยดี
เป็นคออักเสบเป็นแล้วหายเป็นแล้วหายอย่างนี้ตลอดเลย
แล้วก็ไอแบบตลอดเวลาเวลานอนก็จะมันเหมือนจะเคืองเคืองคอเสลดขึ้น
ทำให้หลับไม่สนิทอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็มีจังหวะนั้นเนี่ยก็เป็นจังหวะที่ไปตะเวนดูที่ดินที่เขาใหญ่อยู่
แล้วเราก็สังเกตว่าช่วงที่เราอยู่ที่นั่นเวลานอน เรานอนสบายขึ้น
คือเราเราหายใจสบายแล้วเราก็นอนเหมือนหลับสนิทขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็เลยเออแล้วก็เลยเริ่มรู้สึกว่ามั่นใจ
แล้วก็แบบว่าตัดสินใจซื้อร่วมร่วมกันกับเพื่อน แต่ว่าซื้อเป็นที่ดินค่ะ
แล้วก็ plan จะปลูกบ้านหลังเล็กๆไว้ค่ะ
ก็เดี๋ยวคงจะพยายามสร้างภายในปีนี้ค่ะ
อาการป่วยนี่หนักขนาดไหนคะพี่โบวี่
อาการป่วย คือต้องบอกว่ามันทำให้ ชีวิตมันดำเนินไปไม่สะดวกอะค่ะ
เพราะว่าอาการเคืองคอมันจะเป็นเหมือนเป็นอยู่ตลอดเวลา

มันยิ่งทำให้เหมือนแบบมันเจ็บคอ
แล้วก็มันมันอักเสบ
แล้วก็เวลานอนโบว่าปัญหาหลักเลย

นอนกำลังจะหลับแล้วก็ตื่นขึ้นมาเพราะเคืองคอ
พอกำลังจะหลับก็ตื่นขึ้นมาใหม่เพราะเคืองคอ

ช่วงก่อนจะเป็นหนักเลยค่ะ
คือเพราะว่าตอนแรกเราไม่ได้ระมัดระวังตัวด้วย

พอเป็นปุ๊บตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะฝุ่น
แต่พอรักษาแล้วหายแล้วกลับมาเป็นใหม่

ไปไหนมาไหนก็พยายามจะใส่มาสปิดหน้าตลอด

จริงต้องบอกว่าเขาใหญ่ก็มีนะ
เพียงแต่ว่าจุดที่มันมีระดับความมากน้อยมันแตกต่างกัน
แล้วที่ที่โบซื้อโบเลือกธรรมชาติเลย
เลือกที่แบบไม่ได้อยู่กับชุมชนที่มันวุ่นวายเลย
จะเป็นโซนรีสอร์ทโซนอะไรตรงนั้นไปเลยค่ะ

แต่ว่าคืออันนี้ต้องบอกว่าร่วมกันซื้อกับเพื่อน
แล้วบ้านที่โบจะปลูกมันก็หลังเล็กนิดเดียว
ตอนนี้ที่ดินก็เหลือค่ะก็แบ่งขายด้วย
เพราะว่าที่ดินเหลือแล้วก็ยังไม่แน่ใจว่าจะจะทำอะไร

เหลือก็แบ่งขายขายแปลงละหกแสนห้า
ใครสนใจก็ไปดูในไอจีโบได้ inbox มาได้
เมื่อก่อนป้าไม่แต่ว่า ขายแค่ ใช่ใช่
ขายยังไม่หมดค่ะแบ่งขายไปอีกสักประมาณแปด แปดแปลงที่เหลือเก็บไว้ก่อน
เพราะว่าก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไร
เดี๋ยวยังไงราคาที่ดินมันต้องขึ้นอยู่แล้วค่ะ
ทำไมพี่โบไม่เลือกซื้อเป็นบ้านไปเลยจะได้ย้ายไปอยู่เลยตอนนี้
ไม่งั้นกว่าจะสร้างเสร็จอีกอะไรอย่างเงี้ย

ขนาดบ้านที่กรุงเทพของตัวเองก็ยังสร้างมาตั้งหลายปี
เพราะว่ามันเป็นเรื่องของแบบ แบบหรืออะไรอย่างเงี้ยเราเราเราอยากจะ เราเรา
เรามีความชอบในเรื่องของบ้าน แล้วก็มีความสนใจในเรื่องของการก่อสร้าง
แล้วก็ชอบที่จะดูวัสดุเอง
ก็เลยรู้สึกว่าเราอยากทำแบบตามเราแล้วก็เลือกวัสดุตามเราเองมากกว่าค่ะ
เจ้าแม่อสังหาริมทรัพย์เหรอคะ?

เนี่ยก็เริ่มแล้วนี่ไงเริ่มจากการแบ่งแปลงที่ดินขาย
อาจจะร่ำรวยก็ได้ อย่าลืมมาซื้อกันนะคะ
ค่ะ พี่โบซื้อไว้เป็นแบบบ้านพักตากอากาศหรือว่าตั้งใจจะย้ายไปอยู่ที่นู่นแบบ ถาว

เป็นบ้านพักตากอากาศค่ะทำเป็นพูลวิลล่าสำหรับตากอากาศเล็กๆค่ะ
ก็คงอยู่ถาวรไม่ได้เพราะว่าเราต้องยังทำงานอยู่ที่นี่อยู่ค่ะ
คงแบบไปมาในวันที่ไปได้ค่ะ

แต่บ้านหลังนี้จะต้องสร้างเสร็จภายในปีนี้
เพราะว่าเรามีประสบการณ์จากการสร้างบ้านที่กรุงเทพมาแล้วว่ามันหลายปี

แค่ประมาณ หนึ่งร้อย กว่าตารางเมตร

โบคิดว่ามันน่าจะเสร็จภายในปีนี้ค่ะ

เฉพาะเฉพาะตัดเฉพาะแปลงของโบที่ไม่ได้รวมที่ดินทั้งผืนใช่ไหมคะ
ก็ไม่สูงมากนะคะ น่าจะอยู่ภายใน ห้า ล้านค่ะ กู้เอา

สนใจค่ะจริงชอบมากยิ่ง

ปล่อยเช่านี่นั่นนู่นแล้วก็ แล้วก็ทำนู่นนู่นนี่นี่มาเรื่อยๆค่ะ

แหม เราเนี่ยนะ
ก็ มีหลากหลาย
มันก็ยังไม่ได้ว่าเรียกว่าแฟนก็แบบว่าเออก็เป็นคนที่ก็คุยคุยกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็มีค่ะ
ก็ คือช่วงนี้เราจะไม่ค่อยอัปเดตเรื่องความรักเท่าไหร่เนาะแบบแบบว่า
เราก็จะแบบว่าเดี๋ยวรักๆเลิกๆหลายรอบไงเราก็อาย
ก็เลยแบบอืม

ถ้าเกิดว่าเขามาหุ้นด้วยในแปลงอันนี้ก็คงไม่เลิกแล้วมั้ง

ลงหลักปักฐาน เออลงหลักปักฐาน

เราก็หุ้นกันเพื่อนๆหลายคนแปลงมันใหญ่

คนที่คุยนี่คุยนานหรือยังคะพี่โม

ก็อาจจะ หกเดือน
อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม อ่าเปลี่ยนประเด็นเลยว่า

แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้แบบอืม
ยังไม่ได้ official ที่จะบอกกับแบบสื่อมวลชน

ก็รับทราบ ก็แนะนำว่าแบบคุยกันอยู่
แต่เขาก็ต้องมั่นใจในตัวเราเหมือนกันนะ
เขาถึงยอมร่วมหุ้นในแปลง พื้นที่นี้ด้วย

เธอมาลงเงินสิแต่ชื่อฉัน
ล้อเล่นล้อเล่น พี่โบชวนเขาหุ้นหรือว่าเขา อยาก เขาอยากมาเอง เขา

แต่ว่าเป็นแนวปล่อยเช่าซื้อปล่อยเช่าอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็มีความสนใจเรื่องนี้อยู่แล้วอย่าง

คือง่ายๆเขาก็เล็งเห็นว่าที่มีอนาคตราคาจะขึ้นแน่นอน
แล้วต่อไปมันมีรถไฟฟ้าความเร็วสูงสถานีลงก็ลงตรงนั้น
คือซื้อเก็บไว้ลงทุนได้มันไม่เสียหายอะไรอยู่แล้วมันมีแต่ขึ้นนะคะ
เขาก็จะบอกว่าเขามั่นใจในตัวเราก็จริงๆเขาก็มั่นใจในที่ดินด้วย
รอเวลารอเวลามั่นใจถึงจะเปิดตัวใช่ไหมคะคนนี้ คือ รออืมรออีกสักพักนึงว่า
มันจะไปในทิศทางไหนอะไรอย่างนี้ค่ะอืม โอเคค่ะ